แรกเริ่มเนี่ยก็คือผมขออนุญาต
อันเนี้ยเหมือนเราพูดเกี่ยวกับเหมือน
ที่ผมออกมาพูดเนี่ยคืออยากจะบอกว่า
การที่ผมพูดครั้งนี้เหมือนเป็นการเปิดใจครั้งแรก
เพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยพูด เอ่อ ที่ไหนมาก่อนเลย

แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้พูดเท่าครั้งนี้
ก็คือครั้งนี้เนี่ยผมอยากจะพูด
เริ่มตั้งแต่วันที่ผมโดนจับวันแรก
ซึ่งก็คือเป็นวันที่ แปด สิงหาคม
คือวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ผมเนี่ยมาทำงานมาถ่าย
มาถ่ายงานอยู่แถวรัชโยธินพอดี
ก็คือวันนั้นเนี่ยผมก็เดินทางมาถ่ายที่รัชโยธิน

ก็มาเดินทางถ่ายทำเนี่ยปกติ

ชีวิตผมไม่ได้มีอะไรเลย
ก็มาถึงเนี่ยพอมาถึงกองเนี่ย

วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเกิดผมพอดี

วันเกิดผมเนี่ยคือพอผมมาถึงกองเนี่ย

เขาแบบว่าเอ้ยเบรกเบรกกินข้าวก่อน

ครับ เราก็เลยลงไปกินข้าวเสร็จปุ๊บ

แล้วเสร็จปุ๊บพอตอนที่ผมเดินขึ้นมาเนี่ย
ก็คือตอนเราเดินขึ้นมาเนี่ยจู่ๆเนี่ย

ผู้ชายประมาณหกเจ็ดคน

มันมันเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย

ใครแม่งต้องแกล้งแน่ๆเลย

มาแบบเหมือนมาจับแล้วก็ถามว่า
เฮ้ย บูมหรือเปล่า

เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเอ้ยมานี่เลยมานี่มานี่

แล้วก็อ๋อครับครับครับ

พอรู้เรื่องว่าโดนเนี่ยโดน

มัน มันเกิดอะไรขึ้นเรา

เราไม่ได้ คือเราไม่ได้ไป

ก็คือพอตอนนั้นเนี่ยก็คือโดนจับ

คุณคุณตำรวจเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่า
พอไปถึงเนี่ยก็ประมาณบ่ายสองโมง

ถึงประมาณสามทุ่ม

ตอนนั้นเนี่ยผมงงมาก

เราพยายามจะติดต่อคนในบ้านว่า
เฮ้ย มันมันมันเรื่องอะไรเนี่ย

ทำไมทำไมมันถึงมีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมา
แล้ววันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเกิดผม

ทางครอบครัว แล้วก็พอ ตอนแรกเนี่ย พอเราก็พอสอบสวนผมเสร็จเนี่ย ก็เขาปล่อยผมไปประมาณสามทุ่ม ผมก็อยู่ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเออผมจะได้กลับบ้าน แต่ ทางตำรวจบอกว่าเฮ้ย เขายังสอบสวนไม่เสร็จ
เขาขอสอบสวนต่อเราก็ครับโอเคครับได้ครับ
ก็พอเสร็จปุ๊บตอนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยน้องเดี๋ยวน้องต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะ
ซึ่งเป็นห้องขัง ตอนนั้นผมรู้สึกแบบ
โห คือ คือ ผมอยากให้

มันเป็นความรู้สึกที่เราไม่คาดคิดมาก่อนว่า
เรื่องแบบนี้มัน มันจะเกิดขึ้นกับ
กับกับคนแบบเหมือนอย่างผมอะ
คือเราเราก็ เราก็ไม่เคยไปทำอะไรใครหรือว่าทำให้ใครไม่พอใจ
ตั้งแต่แบบเกิดมาคือเราไม่คิดเลย
แล้วเสร็จปุ๊บพอมีเรื่องนี้เนี่ย

กลายเป็นว่าตอนเช้าเนี่ยเราก็

ก็ตอนเช้าเนี่ยพอผมอยู่ในห้องขังก็มีทางตำรวจเนี่ย
เขามาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเขามาคุยกับเรานะ

เสร็จปุ๊บพอตอนเช้าเนี่ยผมเดินออกมา
กลายเป็นว่า ผมเจอ ผมเจอพี่ๆนักข่าว
ทุกๆคน แบบเหมือนถ่ายรูปผม
แล้วกลายเป็นข่าวใหญ่มาก
ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นอะผม

เช้าวันรุ่งขึ้นเป็นข่าวใหญ่

คือนี่เป็นความรู้สึกแรกที่ผมผมผมพูดแล้วก็ผมก็อยากจะแชร์ให้ฟังว่า เฮ้ยมันเป็นความรู้สึกของผมนะ
ผมอยากจะ บอกให้พี่ๆสื่อมวลชน รับรู้แล้วก็
พอเอ่อ ทาง พอวันนั้นเนี่ยก็คือพอเป็นข่าวแล้วเนี่ยก็ทางตำรวจเนี่ยเขาก็ สอบสวนผมต่อเป็นเวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ ส่งผมไปที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ศาศาล ศาลอาญาใช่ไหมครับ ฮะ ก็คือเขาส่งตัวผมเนี่ยไปฝากขังที่ศาลอาญา
ผมก็โอเค
แต่ตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมเป็นกังวลมากๆว่า ตัวผมเนี่ย จะไม่ได้ประกันตัว
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมติดต่อใครไม่ได้เลย
เพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยก็แบตหมดแล้ว
สิ่งที่ผมทำได้ก็คือคือตอนนั้นน่ะจังหวะสุดท้ายที่ผมอยู่กับโทรศัพท์
คือผมอยู่กับพี่ทีมงานที่ที่เขาอยู่กับผมตอนที่กองถ่าย
ผมก็บอกว่าเออพี่ช่วยติดต่อให้ผมหน่อยนะ
เพราะว่าผมคือคือแบตโทรศัพท์มันหมดนะครับ
ก็เลยให้เขาช่วยติดต่อให้

แล้วพอไปถึงเนี่ยยื่นประกัน

คือ ทางตำรวจเนี่ยเขาก็ ตอนแรกเนี่ยยื่นประกันมา
ผมก็คิดว่านี่เราจะได้ประกันหรือเปล่า
เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะฉุกเฉิน
แล้วคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ย
จะมีหลักทรัพย์ที่จะมาประกันไหม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมกลัวว่าผมจะไม่ได้ประกันมากๆเลย
เขาก็ยื่นมารอบแรกเนี่ย
รู้สึกจะเป็น ห้าแสน บาท
แต่ทาง คุณตำรวจเนี่ย
เขาก็ปฏิเสธ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่า

คงคงจะไม่ได้ประกันแล้ว เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันศุกร์
แล้วมันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันจันทร์เนี่ยเป็นวันหยุดวันหยุดชดเชยอีก
ซึ่งผมเนี่ยต้องมาอยู่ ถ้าผมไม่ได้ประกัน
ผมต้องอยู่ในเรือนจำเนี่ยสามวันเต็ม
ผมก็เลยแบบกลัวว่าผมจะไม่ได้ไม่ได้ประกันตัวมาก
แล้วก็สุดท้าย จู่ๆเนี่ย พี่ชายผมก็มายื่นหลักประกันใหม่ สองล้านบาท
พร้อมกับ เอ่อ เครื่องติดตาม ก็ศาลท่านก็อนุมัติให้ให้ให้ประกันตัว
เพราะว่า เอ่อคือผมเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม
แล้วก็ขอบคุณตำรวจที่อนุญาต

แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ย
เราเนี่ยก็ได้ เอ่อ เข้าไปประสานกับทางตำรวจเนี่ยทุกครั้ง
ทุกครั้งที่เขานัดเนี่ยเราก็จะเข้าไปประสานกับเขาตลอด
เขาเรียกคุณพ่อคุณแม่ผมเข้าไปที่ที่กองปราบ
เราก็ไปทุกครั้งครับ
ก็ส่วนข้อเท็จจริงเนี่ยที่เกิดขึ้นในคดีนะฮะ
คือผมเนี่ย บอกเลยว่า
ตัวผมเนี่ย ไม่เคยคุยกับคุณอานี่เลย
ผมไม่เคยคุยกับคุณอาร์นีย์เลย
คือเหตุการณ์ที่ผมได้เจอกับคุณอาร์นี่เนี่ย
มันเกิดจากตอนนั้นเนี่ยคือผมเนี่ยเสร็จงาน
แล้วผมอะก็ติดต่อกับพี่ชายผม
ว่าเออโทรหาบอกเอออยู่ไหนเนี่ย
ไปกินข้าวกันไหมไปดูหนังกันหรือเปล่า

ก็โทรไปหาเขา เขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ว่าง
ติดประชุมอยู่ แต่เอางี้มากินข้าวกันไหม

เราก็เลยแบบเออโอเคเราก็เลยไปกินข้าวกับเขา

ก็ไปเสร็จปุ๊บพอตอนที่ผมไปถึงเนี่ย
ปรากฏว่าผมไปเจอกับคุณอานี่
แล้วก็ทีมงานที่กลุ่มนักลงทุนของเขาครับ
คือก็เจอเกือบทุกๆคนเลย
แล้วก็คือคือเราก็เจอ
แต่ผมเนี่ยไป
ผมไปเพื่อทานข้าวเฉย
ผมไม่คิดว่าการที่ผมไปทานข้าวกับพี่ชาย
แล้ว มันจะ ทำให้ผม ปากกามาได้ไหม
โดนแจ้งว่าผมไปร่วมกับเขาด้วย
ผมก็เลยแบบยิ่งงงมาก
เพราะว่าตัวผมเนี่ย
ตอนนั้นที่ไปก็ไปแล้วผมก็ไม่เคยคุยกับเขาเลย
ผมแค่ เออ เราเราเห็นคนนี้ แล้วเราก็เดินไปกินข้าว
แล้วเราก็เออรู้ว่าเขาคงทำทำธุรกิจด้วยกันแค่นั้นเอง
แล้วก็ผมเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับทางแฟนสาวของเขา

ก็มีคุยเพราะว่าเขาพูดภาษาไทย

แต่เป็นการคุยกันแค่เรื่องทั่วไป
ผมไม่ได้ไม่เคยไปคุยกับเขาเรื่องธุรกิจว่าไปลงทุนอะไรยังไง
คือผมไม่เคยคุยกับเขาเลย
ก็อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น ครับผม
ส่วน ผลกระทบ ที่เกิดขึ้นกับตัวผมเลย

ผมถ่ายทำซีรีส์อยู่
แล้วซีรีส์เรื่องเนี้ยเอ่อ
มีสปอนเซอร์ที่เขาสนใจผม
แล้วเขาอะอยากจะติดต่อมาว่าอยากจะให้ผมเนี่ยไปเป็นพรีเซนเตอร์

คือพอพอพอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย เขา
เขาก็เงียบแล้วก็แคนเซิลเลย

แล้วก็ซีรีส์ที่ผมจะได้ถ่ายในอนาคต

เรื่องครอบครัว

คุณพ่อคุณแม่ผมอะครับ

คือตั้งแต่เล็กจนโต

ตื่นเช้ามาทำของ ทำห้อยจ้อ ทำนู่นทำนี่ทำนั่น
เอาของสดมาล้าง
คือสมัยก่อนนะครับ บ้านผมเนี่ยเป็นร้านอาหารที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อ
แล้วก็เอ่อใครไปเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างที่จะรู้จัก
แต่คือเหมือนกับว่าช่วงช่วงที่ผมเกิดมาเนี่ย
เป็นช่วงที่ขายดีขายดีจนกระทั่งแบบคุณแม่เนี่ยตื่นตั้งแต่ตีสี่
ทำงาน ทำงานเลิกแบบ
เลิกประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง

และทำทุกวันคุณแม่ผมเนี่ย
ยืนผัดกับข้าวตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ถึงสี่ทุ่มทุกวัน จน
จนท่านเนี่ย เป็นเส้นเลือดขอด ที่เท้า
แล้วพอเราขายดีมากๆเนี่ยเราก็แบบเออมีเป็นกงสีนู่นนี่นั่น

สร้างตัวขึ้นมาเป็นครอบครัวจาระวิจิตรทุกวันนี้
แล้วมันกลายเป็นว่าพอวันนี้เนี่ย จู่ๆทางตำรวจเนี่ย เขาก็ มา ทางคุณตำรวจเนี่ย
เขาก็มาแจ้ง ว่าคุณพ่อคุณแม่ผมอะ ท่าน ท่านฟอกเงิน ซึ่ง
ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ผมทำมา
ธุรกิจก่อนหน้านี้เราเรา เรามีทรัพย์สินกันมาอยู่ก่อนแล้ว
เรามีมาก่อนที่เราจะเจอเขาอีก
เจอคุณคุณอาร์นี่ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลย
แล้วคุณพ่อคุณแม่ผมก็ไม่รู้เรื่องด้วย
ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการลงทุนใดใดทั้งสิ้น
ซึ่งตัวผมเองผมยังไม่รู้เลยผมยังไม่รู้
ว่าเขาไปลงทุนอะไรกันยังไง
ผมรู้แค่ว่าเนี่ยเขาคุยกันอยู่แค่สี่ห้าคน
ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับผม
ครับ แล้วก็
ทาง ทาง ผมเนี่ยก็เป็นกังวล ว่า
วันที่หนึ่งเนี่ยฮะ
วันเกิดของคุณแม่ผม แล้วทีเนี้ยฮะ ทางกองปราบเนี่ย
ทางคุณตำรวจเนี่ย เขาก็ติดต่อมาบอกว่า

จะให้คุณพ่อคุณแม่ผมไปรับทราบข้อเก่าหา
หนึ่ง ในวันเกิดของคุณพ่อคุณแม่ผม ในวันเกิดของคุณแม่ผม
คือ ผมถามไงพี่
ในฐานะที่แบบ เราเป็นลูกอะ แล้วเราทำอะไรไม่ได้อะ
มัน มันรู้สึกแย่มาก

ทำไมคุณพ่อคุณแม่ผมต้องมาโดนอะไรแบบนี้
ทั้งๆที่ท่านไม่รู้เรื่องใดๆเลยทั้งสิ้น คือ
แล้วมันเป็นวันเกิดของเขาอะ แล้ววันเกิดผม
ผมโดนจับ อันนี้ผมยังเออโอเค แต่นี่วันเกิดของคุณแม่ผม
และท่านต้องมารับทราบข้อกล่าวหา และอาจจะต้องยื่นประกันตัว
แล้วผมเป็นกังวลว่า กลัวว่าเขาอาจจะไม่ได้

แล้วมันเป็นวันเกิดเขาอะ ผมเลย อยากจะขอร้อง
อยากจะขอวิงวอนพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคน
คือผมขอร้อง คือผมและครอบครัวเนี่ย
ของตัวเองและครอบครัว คือผม ผมพร้อมที่จะต่อสู้คดี และไม่หนี
อย่างแน่นอน แต่ขอความเมตตากรุณา ให้ผมและครอบครัวมีสิทธิ์ที่จะได้
ต่อสู้คดีอย่างอย่างอย่างเต็มที่ครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
มีการพบพร้อมกับข้อมูลของคุณอาร์มี่ว่าเราเป็น

ครับ แต่เบื้องลึกเนี่ยผมไม่ทราบ
เอาจริงๆตอนที่ผมไปเจอเขาตอนแรกอะครับ ผมยังไม่ทราบเลยครับว่าเขาเนี่ยเป็นนักลงทุน
ผมคิดว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉย